แล้วท่านกลัวไหมครับ มีคนหวั่นเกรงกันเยอะว่าการปล่อยวีซ่าฟรี
นักท่องเที่ยวจีนที่ง่ายขึ้นและมาเยอะขึ้นเนี่ย
มันมีข่าวอันหนึ่งที่ส่วนใหญ่คนกังวลก็คือเรื่องทุนสีเทา
ทุนจีนสีเทาที่เข้ามา แล้วก็มันมีบางพื้นที่ที่เริ่มมีเรื่องเหล่านี้เนี่ย ครับ
จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงหรือป้องกันเรื่องนี้ยังไง บ้าง คือนี้เรา
คำนึงถึงพร้อมไปกับเรื่องการยกเว้นเรื่องการขอวีซ่าอยู่แล้ว นะครับครับ
เรื่องของความมั่นคงเป็นเรื่องที่ฝ่ายความมั่นคงไม่ว่าจะเป็น
กองบัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็ตระหนักดี จีนสีเทาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยู่อยู่แล้วนะครับ
เป็นหน้าที่ของความมั่นคงที่ต้องบริหารจัดการเรื่องนี้ไป นะฮะ
การที่เราจะมีนโยบายดีๆมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ถ้าเกิดมันมีปัญหาเก่าอยู่
ปัญหาเก่าอยู่ที่มีก็ต้องสะสางกันไป นะครับ
ก็บอกไปว่าต้องไม่มีเรื่องเรื่องเรื่องที่มัน
ครับ ห้าม อธิบายว่าเป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้ เทาๆอย่างเงี้ย
ผมว่าผมว่าเราพี่น้องสื่อมวลชนก็จับตาอยู่ นะครับครับ
เป็นเป็นเรื่องที่ คนอาจจะมีภาคส่วนน้อยที่อาจจะยังไม่เห็นด้วย นะครับ
ตรงนี้เราก็ผมก็คำนึงและตระหนักดีว่าว่าต้องบริหารจัดการให้ดีครับ
เมื่อเข้ามาเอ่อเมื่อกี้คุยถึงเรื่องเศรษฐกิจแล้วงั้นผมขอเริ่มต้นจากภาพรวมเลยได้ไหมครับ
เมื่อกี้ที่ทิ้งค้างไว้ตอนเริ่มต้นก็คือว่า
ผมอยากให้ท่านนายกลองอธิบายได้ไหมครับว่า
ลดค่าใช้จ่ายต่างๆสุดท้ายแล้วทำอะไรบ้าง
และภาพรวมที่เราจะเห็น ภายในสักสองปีเป็นต้นไปเนี่ยคืออะไรครับ
คือจริงๆก็เป็นที่ทราบดีอยู่ว่าปัจจุบันเศรษฐกิจอยู่ในภาวะที่ไม่ค่อยดี นะครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายสูงนะครับเงินในกระเป๋ามีน้อยลงนะครับ
ตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่าอะไรที่เราเราทำได้ก่อนเราก็จะทำ นะครับ
เรื่องลดค่าเรื่องลดค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักหนี้เกษตรกร
ก็ตามทีซึ่งเรามีการพักไปแล้วประมาณ สิบสาม หนภายใน เก้า ปี พักแล้วพักอีกนะครับ แต่กำลัง
แต่ก็เดือดร้อนแล้วเดือดร้อนอีกก็ยังเดือดร้อนต่อไปเรื่อยๆ
แสดงว่าภาพใหญ่ในระยะกลางระยะยาวไม่มีการบูรณาการอย่างชัดเจน นะครับ
แต่ว่าถามว่าเรื่องของการพักหนี้จำเป็นไหมก็จำเป็น นะครับ
เราก็ต้องกลับมาพักอีกใช่ไหมครับ
ลงไปในพื้นที่เนี่ยไม่ใช่ว่าพี่น้องเกษตรกรเขาอยากจะให้มีการพักหนี้
เขาเองเขาก็อยากอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วก็ สามารถใช้หนี้ได้
แต่เรื่องการพักหนี้เป็นเรื่องแรกที่จำเป็นที่ต้องทำก็ต้องทำนะครับ
พอทำไปแล้วก็เดี๋ยวก็มีบอกว่าอ้าวแล้วภาคของครูว่ายังไง
ภาคส่วนอื่นๆที่เดือดร้อนว่ายังไง อันนี้ก็เป็นนโยบายของผมว่า
อะไรที่เราทำได้เราทำก่อน นะครับการประชุมครม.ครั้งต่อไปก็มีการมอบหมายไปแล้ว
ว่าจะมีการทำอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับ ไม่ว่าเป็นเรื่องของการผ่อนหนี้เรื่องหนี้รถหนี้ หนี้ส่วนตัวนะครับ
ก็อาจจะมี นโยบายที่จะออกมาค่อยๆทยอยออกมานะครับ
การบำบัดทุกข์บำรุงสุขระยะสั้นเป็นเรื่องสำคัญที่สุด นะครับ
แล้วก็เรื่องของการลดค่าไฟนะครับลดค่าน้ำมันเหล่านี้เป็นนโยบายอันนี้คือกา
ลดรายจ่ายของประชาชนใช่ไหมครับ
ซึ่งก็จะมีการจัดการไปนะครับ แล้วก็จะมีการพยายามจะล้อจบไปให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีไม่มีตัวกลางไม่มีการมา ไม่มีการมาเอ๊ะว่าจะมีเข้ากระเป๋าใครอะไรยังไงอันนี้
อันนี้อันนี้รับรองได้ครับรับประกันได้ว่าไม่มีนะครับ ว่าได้
ถ้าเป็นไอติมก็คือไม่มีละลายไประหว่างทาง ครับ อืม ไม่มีครับไม่มี แน่นอนครับไม่มีแน่นอน
แล้วก็ แล้วก็เป็นนโยบายหลายหลายท่านใช้คำว่าประชานิยมนะครับ เราคงไม่มาเถียงกันวันนี้ว่าประชานิยมหรือไม่นะครับ
เพราะว่าหลายรัฐบาลก็มีการทำเรื่องนี้มานะครับ แล้วก็มีการเอาเงินใส่กระเป๋าพี่น้องประชาชนนะครับ
แต่ว่า เวลาใส่กระเป๋าไปแล้วเขาก็ใช้ในระยะเวลาที่เขาอยากจะใช้ อาจจะวันเดียวอาจจะปีหนึ่งอาจจะเก็บนะครับ
หรือว่าไปใช้ในมือหัวเมืองใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ภูเก็ตกรุงเทพนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ไปตอบสนองกับเรื่องของการ ขยายความเจริญไปถูท้องถิ่น นะครับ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
ตลาดเนี่ยวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับผมคิดว่าก็คงมีก็คงมีหลายๆหลายๆ ธุรกิจที่เร่งผลิตเร่งจ้างงานเพื่อเอาสินค้ามารองรับ
ครับแล้วผมคุณเศรษฐาเข้าใจภาคธุรกิจดีว่าพอเห็นแบบนี้ปั๊บเนี่ย
ต้องเตรียมตัวสามเดือนนี้ต้องเพิ่มคน ผลิตสินค้าเพื่อรองรับกับตครับครับ ครับ ใช่
จริงๆแล้วการกระตุ้นเศรษฐกิจก็จะเกิดขึ้นก่อนที่วันที่ ดิจิทัลวอลเล็ตจะถูก launch ออกไปด้วย
นะครับอันนี้อาจจะพูดเกินเลยไปนิดนึงก็ อาจจะ เดี๋ยวคงมีคนมาเอ๊ะสักนิดนึง
แต่ก็ยังไงก็ขอพูดนะเพราะว่าถือโอกาสเวทีนี้มีนักธุรกิจชั้นนำของประเทศหลายท่าน
นะครับถ้าเกิดก็ต้องมีการแข่งขันเป็นธรรมดา นะครับนะครับการตลาดก็ต้องมา การตลาด ต้องมา
ถ้าเกิดไปใช้ที่ห้างร้านบางอันก็อาจจะร้อยบาทมีมูลค่าร้อยสิบบาทเป็นไปได้ไหม
ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดคุณถ้าเกิดคุณชลาทิพย์บอกว่าร้อยสิบบาทเดี๋ยว
คุณแอลบอกร้อยสิบเอ็ดบาทได้ไหมไปใช้ที่เดอะมอลล์อะไรเงี้ย
นะครับการแข่งขันเสรีเป็นเรื่องที่เหมาะสม